เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณรัฐนะครับจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุด

มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งสงครามเพลงครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลัง
จากที่ตอบโจทย์สี่ข้อแล้วนะครับ

คุณรัฐจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้นะครับเหลือด้วยกันทั้งหมดอีกสี่เรื่อง
เรื่องที่หนึ่งอำเภอห้วยคด

เรื่องที่สี่ภาษาไทยปสองครับ

ขอเชิญน้องบีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบีอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ก็สิบแปดปีก็ตั้งแต่เกิดค่ะ

บนตู้เย็นเนี่ยเห็นบอกด้วยว่า
มีสติ๊กเกอร์ข้อความแปะอยู่ไว้หลายแผ่นเลยเหรอลูก
เวลาที่จะเปิดตู้เย็นกินน้ำกินอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นใช่ไหม
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งสามข้อความ
ตัวเลือกที่สองสี่ข้อความ
ตัวเลือกที่สาม ห้าข้อความตัวเลือกที่สี่ หกข้อความ
เวลาไปเปิดตู้เย็นหนูไปเจอ สติ๊กเกอร์แล้วก็ไอ้รูปท่องเที่ยวค่ะ
แต่ละแผ่นมันก็จะมีเป็นหนึ่งข้อความใช่ไหมลูก

ถ้าพร้อมแล้วน้องบีเลือกตอบตัวเลือก
ตัวเลือกที่สองสี่ข้อความค่ะ
ตัวเลือกที่สองสี่ข้อความครับ
น้องบียังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อาเอกแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับอาเอกขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันทั้งหมดอีกสามเรื่องครับ
เรื่องที่หนึ่งอำเภอห้วยคด
เรื่องที่สองถ่าน
เรื่องที่สามภาษาไทยปสองครับ

ขอเชิญนายเอกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณเอกเคย ไปช่วย ย่า ก็คือคุณพ่อคุณแม่เผาไหมครับ

หน้าที่ของคุณเอกถ้าเกิดว่าไปเผาถ่านคุณทำอะไรบ้างครับ
ช่วยเลื่อยเลื่อยแล้วก็กบ เตาถ่าน แล้วก็

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เป็นถ่านที่เผาสำเร็จแล้วนะฮะแล้วก็มีถุงปุ๋ยนะครับมีเชือกฟางมีกันไกลมีพลั่วให้เดี๋ยวต้องตักถ่านเนี่ยใส่ถุง มันจะมีเวลากำหนดให้พอเสร็จแล้วต้องวิ่งไปตีระฆังเพื่อหยุดเวลาแข่งกับเวลาเอาละ ทำคนเดียวไหวไหม

เอาแม่ด้วยนะครับขอเชิญแม่กับคุณรัฐครับเชิญครับ
ยายมานี่ยายมานี่ก่อนยาย

เดี๋ยวเรานะคุณผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้เราลองแล้วนะได้ลองตักแล้วนะครับถุงนี้นะฮะนี่เอาแค่ประมาณถุงนี้แล้วก็เย็บแบบนี้เลยนะ

ให้ได้สักหกถุงช่วยกันนะยายนะ
ผมมีหนี้มาให้ครับแจก เพื่อสุขอนามัย นะครับ

ไปให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าภารกิจนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาด้วย ฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ บรรจุถ่านใส่ถุงจำนวนหกถุงภายในเวลาสามนาทีครับ

เรื่องถ่านผมอยู่กับมันทุกวันครับเราจะทำให้ดีที่สุดและทำให้เต็มที่แล้วครับ
เอามาถ้าพร้อมแล้ว

เร็ว

เริ่มครับ

เดี๋ยว
หกถุงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่เวลาที่เรากำหนดเอาไว้ว่าสามนาทีเท่านั้น

ขอบคุณมากครับ ผ่านไปแล้วสามข้อ คุณเอกยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับ ยายศรีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง อำเภอห้วยคด ภาษาไทยปสอง
อำเภอห้วยกรดครับ ทำไมคุณไม่เลือกภาษาไทยให้กับคุณแม่
แม่อ่านหนังสือไม่ออกครับ โอ้โห เอาอำเภอห้วยคดนะ มั่นใจนะ ครับ ครับ
ให้โชคดีครับขอเชิญเยสีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยาย อำเภอห้วยคดนะ จ้า

ถ้าคุยถ้ายายคุยกับผมยายต้องคุยเสียงดังหน่อยนะ
ถ้ายายคุยอ้อแม่ผมถือว่ายายคุยกับแม่ซื้อนะ
หูไม่ได้ยินไง นี่ไงเล่นกับใครไม่เล่น
อุทัยตั้งแต่เกิดหรือป่ะ เกิดอำเภอ เกิดอำเภออะไร อำเภอห้วยคด แล้วพบรักกับตาที่ไหน แต่ ค่ะ อำเภอห้วยคด จ้ะ ก็ที่ห้วยคดนั่นแหละค่ะ ใครจีบใครก่อน โอ้ย

เข้าห้องอย่างเดียวเลยเหรอ?

มีแต่ทำไปทำบุญที่วัดของที่ข้าง
เขาก็เคยพาเราไปทำบุญน่ะ
อำเภอห้วยคดเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
เขาแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสามตำบลใช่ป่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอห้วยคดมีทั้งหมดกี่หมู่บ้าน

ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบแปดหมู่บ้าน
ตัวเลือกที่สองยี่สิบเก้าหมู่บ้าน
ตัวเลือกที่สาม สามสิบหมู่บ้าน
ตัวเลือกที่สี่สามสิบเอ็ดหมู่บ้าน
ได้ยินเขาคุยกันในหมู่บ้านว่าสามสิบหมู่บ้านค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อม
ตัวเลือกที่สาม สามสิบหมู่บ้าน
ตัวเลือกที่สาม สามสิบหมู่บ้านครับ

เป็นการร่วมแรงร่วมใจของคนในครอบครัวของคุณรัฐจากอุทัยธานี
จะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
ร่วมกันเป็นกำลังใจในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
บรรจุ

ภายในเวลาสามนาที
คุณเอกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้